จะพาไปทานอาหารกันแบบจัดเต็มดีกว่าเอาใจคนที่ชอบพวกอาหารป่า
อาหารพวกเมนูปลานะคะพวกเมนูอาหารแม่น้ำต่างเนี่ยนะคะ
จะพาไปชิมที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะจะเป็นเมนูอะไรบ้าง
ติดตามในช่วงตลอดกิน
ร้านนี้ค่ะคือร้านครัวริมน้ำนะคะวิวดีบรรยากาศสวย
ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ตรงที่มันติดสะพานนั่นแหละ ถูกต้อง
คุณก็ทานอาหารเสร็จแล้วคุณก็เดินมาถ่ายภาพ
บนสะพานแขวนแบบนี้นะได้บรรยากาศดีจริงค่ะ
และที่สำคัญนะวัตถุดิบที่นำมาใช้ในร้านนี้
ก็คือเป็นพวกอาหารที่มาจากแม่น้ำ
พวกกุ้งปลาแล้วก็ปลาในแม่น้ำประจีนนี่สดยังดิ้นอยู่เลย
ต้องบอกไว้ก่อนเป็นวิธีนะ เอามาประกอบอาหารนะ ใช่ค่ะอาจจะรู้สึก
ทรมานสัตว์ไหมก็มันก็เป็นวิถีจริงค่ะโดยชาวบ้านเนี่ยนะ
เขาจะออกหากุ้งและปลาในแม่น้ำปลาจีนบุรีเนี่ยได้เยอะเลยค่ะ
อย่างกุ้งแม่น้ำจะมีขนาดใหญ่ประมาณ สามถึงห้า ตัวต่อกิโลกรัม นี่
กุ้งแม่น้ำจริงนะไม่ใช่เป็นกุ้งที่เลี้ยงด้วยนะ สดจากธรรมชาติเลยค่ะ
ทางร้านก็จะนำเมนูของกุ้งเลยนะคะเอามาทำเป็นอาหารหลายอย่าง
อย่างเช่นกุ้งแม่น้ำย่าง ย่างสดหอมแบบนี้
หรือพวกเมนูปลาอย่างนี้ค่ะก็เป็นปลาคังปลาซิลปลากราน
เอามาทำต้มยำนะคะแล้วก็ซดกับน้ำซดร้อนๆอร่อยอร่อยจริงนะคะ
อีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านอยากจะแนะนำคือทอดมันปลากรายแท้ค่ะเนื้อปลากรายเนี่ยสดใหม่เหนียวนุ่มเด้งรสชาติดีนะคะ
แล้วก็ยังมีอาหารป่าอีกมากมายค่ะอย่างยำถั่วภู
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตของทางร้านนี้เหมือนกันเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักเคียงมากมายนะคะ
ใครเห็นอย่างนี้แล้วอยากจะทานแล้วก็บอกเลยว่ามีข่าวดีค่ะ ทางร้านครัวริมน้ำนะคะ ยังไง
มีโปรโมชั่นฝากแฟนรายการเพียงแค่ไปที่ร้านแล้วบอกว่ารู้จักร้านนี้มาจากรายการตลอดข่าว
รับไปเลยส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ
นี่ค่ะคุณจะได้ไปทานอาหารอร่อยแบบที่เราเห็นอยู่นี้ นี่
ร้านเปิดทุกวันเวลาสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะให้เบอร์ไว้สองเบอร์นะคะ
ติดต่อสอบถามจองโต๊ะกันไปได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สาม สอง หก ห้า แปด ค่ะ
น่ากินมากกุ้งแม่น้ำย่างเออหิวมาก

โอ้โห ถูกใจแน่นอนค่ะที่ปราจีนบุรีนะจ๊ะ
ข้าวข้าวผัดมาด้วยเร็ว

จริง ผัดมาเลยถ้ามาขนาดนี้แล้วนะ